พระพุทธปฏิมาที่ชาวไทยนับถือว่าศักดิ์สิทธิ์ในท้องถิ่นต่างๆเช่น
ภาคกลางมีหลวงพ่อโบสถ์น้อยวัดอมรินทรารามเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร
หลวงพ่อปู่วัดโกรกกราก อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพระติ้วพระเทียมประดิษฐานอยู่ที่วัดโอกาสอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
ภาคเหนือพระพุทธปฏิมาคู่บ้านคู่เมืองคือพระเจ้าทองทิพย์วัดพระเจ้าทองทิพย์อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
และหลวงพ่อพุทธรังศรีอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน